เป็นเหตุการณ์ชนแล้วหนีแถมผู้ก่อเหตุยังเป็นทหารเรือด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าตลาดเอกธานีค่ะ
เข้ากิโลเมตรที่สิบที่ตะบนพลูตาหลวงจังหวัดชนบุรี

สีเขียวคือรถจักรยานยนต์สองคัน
ส่วนสีแดงเนี่ยนะคะมีกระบะขับมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้าสองคันนะคะ

ซึ่งกระบะไม่ได้ลงมาดูความปลอดภัยแต่อย่างใดเนี่ยค่ะ

เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า รายด้วยกัน
ที่น่าเจ็บใจคือกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงเนี่ย
จับภาพได้เลยว่าคนขับกระบะคันนี้
หลังจากที่ชนเขาแล้วแล้วก็หนีมา
ยังมีหน้าลงมาจอดรถซ่อมกันชนรถของตัวเองแล้วขับออกไปอะค่ะ
มีเวลาซ่อมกันชนรถได้แต่ไม่มีเวลาลงมาดูแลคนเจ็บนะคะ
แม่ของคนที่รับบาดเจ็บเนี่ยเขาสืบสาวราวเรื่อง
รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหาร
พอแจ้งคงแจ้งความอะไรกันเสร็จนะคะ
โศกองทัพเรือก็ออกมาชี้แจงออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

ผู้ก่อเหตุคือจ่าเอกชวริสวงสำราน
สังกัดกองพันก่อสร้างและพัฒนา
กรมสนับสนุนหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ซึ่งสอบสวนแล้วเจ้าตัวก็ให้การยอมรับว่าขับรถชนแล้วหนีจริง
วันนี้ค่ะนายทหารพระธรรมนูลก็เลยจะนำตัวจ่าเอกชวริต
ส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย
กองทัพเรือให้คำมั่นด้วยนะคะว่า
จะติดต่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ได้รับบาดเจ็บทุกรายอย่างเร็วที่สุด
และจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาดค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงคนนึงที่
กอดผู้ชายคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะ
คนนั้นเนี่ยคือนางสาวเศษสิรินวมโรธนะคะ

แล้วก็เลยออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ไปเจอจักรยานยนต์จอดเสียอยู่ค่ะ

ภูทรพลูตาหลวงตั้งแต่ แปด สิงหาคมนะคะ
มีการโพสต์เรื่องราวลงโซเชียลมีเดียด้วย

ก็มีคนให้เบาะแสให้พิกัดมา
จนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหาร

แม่ตามไปถึงบ้านเลยนะคะในค่ายทหาร

เพราะแม่รู้ว่ามันเป็นสถานที่ราชการ
ก็แจ้งตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุให้รับทราบ
แต่ตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจท้องที่

แล้วสุดท้ายผู้ก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์สมใจ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพลูตาหลวง

ตอนนี้ออกหมายเรียกคนขับรถกระบะไปแล้ว

ก็ย้ำว่าจริงตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะ